ไปดูบรรยากาศเรื่องของการเตรียมพร้อม

ก็คือสักเวลาสิบสามนาฬิกาสิบสี่นาฬิกาเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าทางแกนนำบอกว่าถ้ารวบรวมมวลชนได้
หากพร้อมก็จะเข้าไปขอใช้พื้นที่

แต่ว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาก็มีการปิดประตูทุกด้าน
ดังนั้นเราพาคุณผู้ชมไปดูที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสต
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีความเข้มข้นเข้มงวด
ในการที่จะเฝ้าระวังแล้วก็รักษาความปลอดภัย
โดยเฉพาะประตูฝั่งสนามหลวง

เจ้าหน้าที่นะครับนำป้ายปิดทำการชั่วคราว
คือเป็นประกาศของมหาวิทยาลัยนะ
ที่ปิดการเรียนการสอนนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน

ส่วนตามประตูต่างก็ปิดล็อกแหละฮะ
นำกุญแจมาล็อกประตูทางเข้า
คุณคือที่ป้ายที่ประตูน่ะป้ายทางซ้าย

แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนสองทุ่มนี่เอากุญแจแม่กุญแจมาคล้องแล้วนะ
คือเอามาแล้วฮะเอามาปิดไว้แล้วตั้งแต่ตอนสองทุ่มนะฮะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
แล้วก็ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ
ที่อยู่ด้านในมธรรมศาสตร์เท่านั้น
ส่วนบุคลากรทุกแผนกเนี่ย
ก็ได้มีการให้ออกจากมหาวิทยาลัยไปก่อนหน้านี้แล้ว
พร้อมกับให้นำรถยนต์ออกจากมหาวิทยาลัยด้วยนะฮะ
ใกล้กับประตูทางเข้ามหาวิทยาลัย
มีการติดตั้งเครื่องสแกนโลหะทั้งหมด สิบสอง จุด
ก็เป็นจุดคัดกรอง
เป็นจุดคัดกรองทั้งคัดกรองพวกอุปกรณ์ต่างนะฮะ
แล้วก็คัดกรองโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะจุดคัดกรองต่าง
แล้วก็การติดตั้งเครื่องสแกนโลหะต่าง

ก็จะอยู่ตรงบริเวณประตูถนนหน้าพระรานสองจุด

ถนนพระจันทร์หนึ่งจุด
แล้วก็ที่ถนนพระอาทิตย์อีกหนึ่งจุด
สนามหลวงฝั่งศาลดีกา หนึ่ง จุด
แล้วก็ถนนราชดำเนินตลอดเส้นทางอีกเจ็ดจุดนะครับ
นี่คือเจ้าหน้าที่ได้เอามาเตรียมพร้อมไว้
เป็นจุดคัดกรองทั้งอาวุธสิ่งผิดกฎหมาย
กับผู้เดินทางที่มาเข้าร่วมชุมนุมนะครับ

ตรวจรักษาความปลอดภัยในการเข้าพื้นที่ชุมนุม
เตรียมการไว้ด้วยในทุกประตูของหน้ามธรรมศาสตร์นะฮะ
ส่วนฝั่งติดกับสนามหลวงนะครับ

ตั้งไว้ให้บริการนะฮะ
ขณะที่พื้นที่สนามหลวงนะครับสำนักงานเขตพระนคร
คือก่อนหน้านี้เขามีการเอาป้ายมาติดนะ

อนุญาตให้ประชาชนใช้พักผ่อนหย่อนใจได้
ตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวัน
และอนุญาตให้ทำกิจกรรมได้ในสี่ประเภทเท่านั้น

พระราชพิธี รัฐพิธี ประเพณีสำคัญของชาติที่จัดโดยหน่วยงานของรัฐ
แล้วก็การแข่งขันกีฬาประจำปีแต่ต้องไม่ทำเพื่อประโยชน์ทางการค้าและการเมือง
และต้องขออนุญาตก่อน สามสิบ วัน
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานเขตที่ดูแลในพื้นที่เขตนี้
เขาได้มีการชี้แจงและให้ข้อมูลไว้ สองสาม วันแล้วนะครับ
แล้วก็แจ้งว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมไม่มีการขออนุญาตใช้พื้นที่สนามหลวงเอาไว้
ขออนุญาตใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะทีนี้เมื่อวานนะคุณผู้ชมคืนวันศุกร์เขาเรียกว่าคืนวันศุกร์ดิบเนาะ
ก่อนจะถึงวันที่มีการชุมนุมกันวันนี้
แล้วเมื่อคืนนะคะคุณช่อนี่ ไปค่ะ แล้วก็ไลฟ์นะคะ คุณช่อไปสังเกตการณ์
ไลฟ์อยู่ที่บริเวณประตูรั้วมหาวิทยาลัยรามคำแหง
คือพาไปดูบรรยากาศแหละมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอโทษคุณผู้ชม
คือไปดูบรรยากาศโดยรอบว่าเจ้าหน้าที่เขาเอาจริงเขาล็อกจริง
แต่ว่าคุณช่อบอกว่า
ข้างในมีคนผมสั้นหัวเกลียน
และทำไมทางมหาวิทยาลัยอนุญาตให้คนเหล่านี้เข้าไปอยู่นะฮะ
ฟังเสียงคุณช่อแล้วกันนะฮะ
เจ้าหน้าที่ธรรมศาสตร์เขาเอาจริงนะคะ ที่เขาบอกว่าจะปิดประตูตอนสองทุ่มปิดจริงค่ะ พามาดูนะคะ ประตูเนี่ย ปกติจะปิดสามทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้
เป็นเวลาแค่สองทุ่มกว่าเองปิดเรียบร้อยนะคะแล้วก็

ว่าเอ๊ะทำไมมีผู้ชายหัวเกลียนประมาณ ห้าถึงหก คนเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วเหมือนกับคุยกับเจ้าหน้าที่

ค่ะคุณช่อเขาก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าผู้ชายผมสั้นหัวเกลียน

แล้วทำไมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกเองว่า

แล้วทำไมถึงปล่อยให้ตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าไปได้

นี่ตรงจุดประตูหน้ามธรรมศาสตร์นะ
หลังจากนั้นคุณช่อก็พาเดินข้ามถนนไป
ไปดูบรรยากาศโดยรอบท้องสนามหลวงด้วยนะคะ
เข้าไปดูนิดนึงเขาก็มีการ
ยังคงมีรั้วอยู่แต่ว่ารั้วเปิดให้คนเข้า
ก็เพิ่งมาติดไฟใหม่ด้วยนะคะ เพิ่งมาติดไฟใหม่

เนี่ย สูงสูงอันนี้นะคะ

เมื่อเย็นรถติดไฟยังมาจอดอยู่เลยนะคะ
ติดใหม่ให้แสงสว่างสว่างมาก
ก็ดูแล้วเขาก็เตรียมพร้อมกันพอสมควรนะคะ
ในการที่จะเปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้พื้นที่กันในวันพรุ่งนี้
อย่างน้อยก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ
ว่าไม่ต้องมีการประทงประทะอะไรกัน
ในการเข้ามาใช้พื้นที่ท้องสนามหลวง
นอกจากคุณช่ออยู่แถวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วนะคะ
ไปดูอนุสรสถานสิบสี่ตุลาส่วนที่แยกคอกวัวกันบ้าง
ภัยดาวดินหรือว่านายจตุพัฒน์บุญพัฒรักษานี่นะคะ
ซึ่งก็มีการไปติดตามดูสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว

ใช่ค่ะอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างสำหรับการทำป้ายชุมนุม
ก็ให้สื่อมวลชนเก็บภาพบรรยากาศของการเตรียมพร้อมได้จากข้างนอกเท่านั้นนะคะ
ครับ ส่วนอีกคนที่มีความเคลื่อนไหวนะฮะ
แล้วก็จะเป็นแก่นำที่ขึ้นบนเวทีในการปราศัยด้วย
ก็คือคุณไม้พานุพงศ์หรือว่าไม้จาดนอกนะฮะ
ไม้ระยองเนี่ยนะฮะก็โพสต์เฟซบุ๊ก

บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ถึงพี่ตำรวจทุกสพในจังหวัดระยอง
หากมีการขัดขวางมวลชนที่จะเข้าร่วมชุมนุมที่ธรรมศาสตร์

หลังจากจบงานผมจะไปตั้งเวทีปราศัยนะฮะ
แล้วก็โพสต์ต่อเนื่องนะครับทั้งเรื่องของการอะไรนะ
ขนอุปกรณ์อุปกรณ์รถถังอะไรเนี่ยคือการตั้งข้อสังเกตของเขา
นี่คือที่เขาโพสต์ตอนเที่ยงคืนสิบแปดนาที
บนทางด่วนหมายเลขเจ็ดกิโลเมตรที่สี่สิบ
คือในนี้ในคลิปวิดีโอเนี่ยคุณไม้เขาถามว่า

ทำไมมีรถถงรถถังเนี่ยมากันเต็มถนนไปหมดเลย
นะครับแล้วก็ล่าสุดก็เหมือนมีการโพสต์
เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อม
แล้วก็เรื่องของการประท้วงแบบสันติวิธีอะไรอย่างนี้นะฮะ

ก็เป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มแก่นำ
ที่ได้มีการโพสต์ต่างในโลกโซเชียลนะฮะ
แล้วก็เมื่อเช้าก็เห็นคุณรุ้งซึ่งเป็นแก่นนำอีกคน

ที่ไปควบคุมดูแลการขนอุปกรณ์มาสร้างเวทีอะไรเนี่ยนะฮะ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงสำรวจตรวจสอบ
อีกหนึ่งพื้นที่สำคัญนะฮะก็คือลานพระบรมรูปทรงม้า
หรือว่าลานพระราชวังดุสิตเนี่ยนะฮะ
ก็ถือว่าจะเป็นทางผ่านจุดเคลื่อนขบวน
จากถนนราชดำเนินไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
คุณผู้ชมฮะแต่ว่าแผนการเคลื่อนขบวน
เส้นทางต่างหรือจุดที่ไปชุมนุมเนี่ย
คือทางแกนนำเขาประกาศออกมาบอกว่า
ทั้งหมดทั้งมวลจะประกาศอย่างชัดเจนบนเวที
คือวันนี้ เริ่มตั้งเวทีแบบรถกระจายเสียงเคลื่อนที่
ถ้าขออนุญาตจากมธรรมศาสตร์สามารถเข้าไปได้
ก็จะไปตั้งอยู่ที่สนามย่าหน้าโดมใช่ไหม
และหลังจากนั้นถ้าคนเยอะก็จะออกมาที่สนามหลวง

หลังจากนั้นก็มีกิจกรรมสำคัญในช่วงค่ำ
และพอพรุ่งนี้เช้านะครับถึงจะเคลื่อนขบวน
ก่อนเคลื่อนขบวนนั่นแหละถึงจะประกาศว่าจะไปไหน
เพราะก่อนหน้านี้มันเหมือนมีข้อมูลเรื่องเส้นทาง
แล้วก็เรื่องจุดที่จะไปชุมนุมกัน
แต่ว่าทางแก่นำบอกเดี๋ยวจะประกาศบนเวทีนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นลานพระบรมรูปทรงม้าแล้วก็ธรรมเนียบรัฐบาล
ก็เส้นทางถนนราชดำเนินเปิดตามปกติ
มีรถยนต์สัญจรได้ตามปกติอันนี้บรรยากาศเช้านี้นะ

หรือว่านำแท่งเบรีเออร์มาปิดกั้นพื้นที่แต่อย่างใดนะครับ
แต่ในกองทัพภาคที่หนึ่งตำรวจเตรียมเตรียมไว้แท่งบารีเออร์ขนาดใหญ่
ประกอบด้วยแท่งเบรีเออร์ปูนซีเมนขนาดใหญ่ความสูงสองเมตร
แล้วก็แท่งเบรีเออร์พลาสติกสีส้มจำนวนมาก
เพื่อเตรียมใช้ปิดกั้นลานพระบรมรูปทรงม้า
เพราะว่าในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่งคืออยู่บริเวณแยกที่ติดกับลานพระบรมรูปทรงม้าเลย
ดังนั้นจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเก็บอุปกรณ์

จุดนี้ก็จะเป็นจุดการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ต่างแล้วก็กำลังพลด้วยนะฮะ
ก็จากการสอบถามทหารหน้าประตูของกองทัพภาคที่หนึ่งก็บอกว่าตอนนี้มีรถตู้ตำรวจวิ่งเข้า

โดยในกองทัพภาคที่หนึ่งขณะนี้ก็มีตำรวจอยู่ภายใน
เพื่อเตรียมในการดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับ
ถ้าข้ามแยกไปอีกฝั่งหนึ่งที่ตรงข้ามกับกองทัพภาคที่หนึ่ง
ก็คือที่กองบัญชาการตำรวจนครบานฝั่งถนนพิศนุโลก
ตำรวจนครบานเตรียมพร้อมรถควบคุมฝุงชน
รถฉีดน้ำแล้วก็รถขยายเสียงในที่ตั้งก่อนนะฮะคือในบชนเนี่ยนะฮะ
เพื่อรับมือกับการชุมนุมหากมีเหตุจำเป็น
และอย่างที่บอกไปสิบโมงรองพบชนได้มีการประชุมใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือก็มีการประชุมโดยพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยนะคะ
คือเพิ่งเริ่มประชุมไปคุณผู้ชม แล้วก็บอกว่าการดูแลความปลอดภัยกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้เนี่ยนะ
จะมีการใช้กำลังตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม
รวมถึงกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมเจ็ดสิบแปดกองร้อย
ดังนั้นรวมกำลังตำรวจที่ดูแลการชุมนุมทั้งหมดนี่หลักหมื่นนะคะ
คน แล้วจะกระจายกำลังไปในพื้นที่โดยรอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
รวมถึงสถานที่ราชการโดยรอบตามจุดต่างๆด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คนใช่ฮะ
ส่วนแผนของตำรวจนะฮะว่าก่อนหน้านี้มีแผนการในการดูแลการชุมนุมเป็นแผนกรกฎห้าสอง
แต่ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะใช้แผนอื่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีข่าวนี้ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ
ทีมข่าวของเรายังไปสำรวจตรวจสอบอยู่ที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลด้วยนะฮะ
ก็ที่หน้าธรรมเนียบก็มีการคุมเข้มความปลอดภัยตามแผน
แล้วก็อนุญาตให้เจ้าหน้าที่สื่อมวลชนแล้วก็ผู้มีบัตรอนุญาตเข้าออกได้เท่านั้นเองนะฮะ
ไม่ให้นำรถยนต์เข้ามาเนี่ยนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดตามเส้นทางถนนราชดำเนินนะฮะ